ว่าด้วยกกตนะคะทางกกตเองโดยนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ
ก็บอกว่ายังคงวิจารณ์ค่ะการทำหน้าที่ของกรท.
เหมือนกับว่าการยกร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ทางฝ่ายการเมือง

แต่ว่าทางด้านของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์

ไม่อยากจะตอบโต้หลังจากถูกวิจารณ์นะคะ

ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือกรท.

ไม่มีการหมกเม็ดแล้วก็การจัดทำ

ลองฟังเสียงอาจารย์มีชัยค่ะ เรื่องเรื่องของบ้านเมืองไปใช้อารมณ์ไม่ได้หรอก เอ่อ ถ้าคิด เวลาคิดต้องคิด เพื่อประโยชน์ส่วนรวมจะไปคิดแต่เฉพาะ ส่วนที่กระทบ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง

กับ คนส่วนใหญ่

ก็พร้อมจะเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบ
แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้ข้อยุติ

ซึ่งถือว่าเป็นหลักการที่คนทำกฎหมาย

เพื่อป้องกันความสับสนที่จะเกิดขึ้น

ส่วนด้านนายประวิทย์รัตนเพียรกรกต.

หนดรายละเอียดในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

ซึ่งก็ยืนยันว่าพร้อมยอมรับในกฎกติกาค่ะ

ดีวิถีประชาธิปไตยคือเคารพกฎหมายครับนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นแบบอย่าง
ครับคือว่าเรื่องเหล่านี้ผมดูในตามสื่อก็ดี
ดูการเสนอความคิดเห็นก็ดีเนี่ยมันไป
มาแล้วท่านก็ส่งไปที่สนชสนชก็ไปตัดสิน

มีการตั้งข้อสังเกตถึงความต้องการของกรท
ว่าให้กรรมการในองค์กรอิสระชุดปัจจุบันพ้นจากตำแหน่ง
เพราะว่าต้องการยึดพื้นที่ทางการเมือง
เพื่อให้คนของตัวเองเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองแทน

ลองฟังเสียงนายสมชัยค่ะ

ถ้าหากว่าทำทั่วทุกองค์กร

ไปใช้กับทั้งสารรัฐมนูล

แต่ว่าประโยชน์ที่ได้รับ

หรือประเด็นดังกล่าวนี้

กำลังจับจ้องว่า ทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
กำลังเตรียมการในการโละหรือในการที่จะ เปลี่ยนแปลง
องค์ประกอบภายในขององค์กรอิสระทุกองค์กร
โดยเอาคนของตัวเองเข้าไปทำหน้าที่ในองค์กรเหล่านั้น
นี่คือการยึดพื้นที่ทางการเมืองในส่วนขององค์กรอิสระนะครับ

เราไม่อยากให้เกิดภาพว่า ฝ่ายที่มีน้อยในสังคม
กำลังพยายามจะเปลี่ยนแปลงโดยที่พยายามจะยึดพื้นที่

ท่านยึดพื้นที่ในฝ่ายบริหารท่านยึดพื้นที่ในฝ่าย นิติบัญญัติ
และท่านก็ยังมองว่าองค์กรอิสระต่างนั้น
ยังเป็นองค์กรที่ไม่ใช่เป็นคนของตัวเอง
ดังนั้นก็จะต้องมีการเอาคนเหล่านี้ออกไป

จากเรื่องของกรกตมาดูประเด็นเกี่ยวกับการกำหนดโทษ
ถึงขั้นประหารชีวิตกรณีมีการซื้อขายตำแหน่งรัฐมนตรี
ข้าราชการไว้ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูลกันบ้างนะคะ
นายเพียรศักดิ์พอจิตรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชบอกว่า
กำหนดโทษรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิต
เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาให้รอบครอบ
ซึ่งปัจจุบันหลายประเทศแทบไม่มีโทษประหารชีวิตแล้ว
ดังนั้นเมื่อร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
ส่งมาที่สนชก็จะต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบเช่นเดียวกัน
ด้านนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ว่าไม่ขัดข้องถ้าจะปรับลดบทลงโทษการประหารชีวิต
กรณีซื้อขายตำแหน่งรัฐมนตรีถ้าเห็นว่ารุนแรงไป
หรือเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับกันได้ก็ต้องว่ากันไป
แต่ทางกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือกรทยังยืนยันค่ะ
ว่าการซื้อขายตำแหน่งทางการเมืองเป็นเรื่องร้ายแรง
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาปรับบทลงโทษ
ให้มีทั้งการประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ